อาจจะมาดูที่มุกดาหารหน่อยคุณผู้ชมฮะอันนี้เรื่องของวัยรุ่นที่จับกลุ่มดื่มกัน
อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มีตำรวจน่าจะเลิกปฏิบัติหน้าที่แล้วล่ะอืม
ก็คือไม่ได้ใส่เครื่องแบบแล้วก็ดื่มอยู่เหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างเสียงดังฝั่งหนึ่งเสียงดังอีกฝ่ายเปิดเพลงเสียงดัง
คำเหม็นกันมีเรื่องกันชกต่อยชกต่อยตำรวจสู้ไม่ได้ทำยังไงเอาปืนจะยิง อ้าว

จากตอนแรกก็ตั้งวงสังสรรค์กันนะครับแล้วฝั่งตำรวจที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบแล้วอะ
สู้ไม่ได้ก็เลยชักปืนจะยิงแล้วจะยิงคนที่มาช่วยห้ามมาช่วยแยก
คุณผู้ชมนี่เกิดขึ้นที่มุกดาหารครับ แล้วตำรวจนั้นเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสังกัดสภแห่งหนึ่งในอำเภอคำชะอี
ตอนแรกมานั่งดื่มกับเพื่อนสาวสองคนหน้าร้านสะดวกซื้อนี่แหละ
ก็คือผู้ชายเสื้อดำที่จะเข้าไปห้ามแต่โดนเอาปืนจ่อ
นี่พี่คนนี้เขาบอกคืนวันเกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคน
ที่เขาเองก็รู้จักมานั่งเปิดเพลงอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
แล้วอีกกลุ่มเนี่ยนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็เป็นผู้หญิงสองคนกับผู้ชายที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนี่แหละ

อีกฝ่ายก็เพลงก็เสียงดังเหมือนกันก็ตะโกนท้าทายกัน
แล้วฝ่ายตำรวจเนี่ยชักปืนออกมาผมเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามไม่อยากให้มีเรื่องกัน
แต่ฝั่งตำรวจนอกเครื่องแบบชักปืนจะยิงดีกระสุนไม่ออก
ผมเชื่อว่าเป็นเพราะบารมี
บารมีอะไรพี่วรวุฒิไหนเล่าให้ฟังหน่อยฮะ

คนหนึ่งครับ อืม ผมก็ดึงเขา อ๋อดึงดึงเขา
เขาก็สู้เหวี่ยงสู้ ผมไม่รู้ว่าเขามีปืน
ครับ วิ่งเข้ามาข้างใน วิ่งเข้ามาข้างในแล้วผมก็ตามเข้ามา
เขาควักปืน อืม อ๋อขึ้นมาลักษณะขึ้นขึ้นลำ
ทีนี้ปืนมันไม่ออก
มีพระสององค์ พระหลวงพ่อโต ครับ ครับ
องค์นี้แหละผมรักผมหวงที่สุด

เป็นฝ่ายเข้าไปห้ามนะพี่วรวุฒิยังบอก
ว่าตอนแรกตั้งใจจะไปแจ้งความ
แต่พอหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยมีผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย
ผู้ใหญ่นี้ผู้ใหญ่ไหนอะเออเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นใคร
แต่ว่ามาขอให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนซึ่งภายในสองวันถ้ายังเคลียร์ไม่ลงตัวเนี่ย
เดี๋ยวจะแจ้งความเอาเรื่องแน่นอนนี่พี่วรวุฒิเขาลั่นไว้แล้ว
ส่วนนางสาวส้มอายุสิบหกปีครับเป็นคนที่เนี่ยถ่ายคลิปมาให้พวกเราดูเนี่ยคุณผู้ชม
เขามากับกลุ่มวัยรุ่นนะฝั่งที่เปิดเพลงเสียงดัง
เธอก็บอกว่าเธอพยายามเข้าไปห้ามด้วยเหมือนกันก็ไม่อยากให้มีเรื่อง
ยอมรับว่าฝั่งเธอฝั่งเพื่อนเธอเนี่ยเป็นฝ่ายเข้าไปทำร้ายฝั่งตำรวจนอกเครื่องแบบ
ก่อนนะแต่เป็นเพราะอีกฝ่ายมาท้าทายฝั่งพวกเธอไงว่าใครเก่ง
หากมีความผิดจริงจะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญาตามขั้นตอนครับ

เดี๋ยวนี้ไอ้จุดหนึ่งที่ดูไม่ปลอดภัยคือหน้าร้านสะดวกซื้อนะ
เพราะว่าจอมยุทธ์เขาจะไปรวมตัวกันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ครับ เอองานต่างเนี่ยเอา